และตอนนี้ค่ะแขกของเรานะคะบอกได้เลยว่าเป็นนุ่มหล่อชื่อของเขานะคะ
เร้าใจมากๆเลยค่ะเขาเป็นสายจิตอาสาค่ะยินดีต้อนรับคุณจูโจม

สวัสดีค่ะ แหมแค่ชื่อก็เร้าใจแล้วนะคะคุณจู่โจมนะคะ
ทำไมชื่อนี้อะ คือคุณพ่อผมเป็นตำรวจครับเลยตั้งชื่อตามหน่วยที่เกิดอะไรเงี้ยฮะ
ชื่อเล่นคือจู่โจม ชื่อจริงอะคะ ใช่ครับ สันติภาพครับ
โอ้เข้มข้นนะ จู่โจมและ อะฮะ
Story ครับก็คือเหมือนคุณพ่อบอกว่าจู่โจมเพื่อให้เกิดสันติภาพขึ้นมา
จู่โจมคุณแม่ก่อนแล้วก็เกิดสันติภาพขึ้นมา
แล้วถ้าเกิดจู่โจมีลูกอยากให้ลูกชื่ออะไร?
ผมเคยคิดในใจว่าใจแบบเป็นปกป้องหรือตั้งรับแทนอะไร

ตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะมาใกล้หน่อยทำไมยืนห่าง
เฮ้ย ตอนนี้ผมเป็นวิศวกรอยู่ครับผม

ทำเกี่ยวกับระบบการสื่อสารคือปล่อยนกพิราบให้มันบินไปแล้วก็ส่งจุดหมาย

ผมชอบไปดูพวกน้ำหอมบ้างพวกนาฬิกาบ้างอะไรอย่างนี้
วันนี้ไม่รู้ว่าคำถามนะคะจะตรงใจหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดได้เงินสามหมื่นบาทล่ะจะเอาไปทำอะไร

แล้วก็ที่เหลือค่อยไป ซื้อขนมให้ คุณแม่เท่าไหร่ให้คุณแม่เท่าไหร่

ให้คุณแม่ครึ่งหนึ่งใจดีมากขอให้สำลิดผลกันแล้วกันนะคะเข้าสู่การแข่งขันเลยค่ะ
คำถามก็คือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกบันเทิงเริงใจอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ผมบอกแล้ว เราคนฮามาก
เอาจริงๆพี่ถามจริงวันๆพี่ไม่คิดจะไปขับรถอะไรบ้างเลย
ขับได้ไงอากาศมันก็ร้อนช่วงเนี้ย

มันมีของเย็นๆนะมันมีคำว่าเย็นอยู่
เออ อากาศร้อนเราก็ปล่อยตามสบาย

นี่แปลกๆแล้ว อ๋ อ ไม่เสียงอารมณ์เพลงมันจะ ออก ขับไป ช่วงนี้ก็ไม่ได้อะไรปะโถเราก็จะรีบ
ทำเงินรีบเร่งปิดนิดปิดหน่อย

ขับไปจะไปส่งผู้โดยสาร ก็ขับพาไปเลยตำรวจออกมา

เลย หาว่าเราผ่าไฟแดง เอ้ยเราก็บอกจ้าผมยังไม่ อ่าฮะ อ้าวแล้วผ่าหรือเปล่าเลย
ผ่าเลย คุณไม่เห็นเหรอไฟแดง

เห็นไฟแดงอะเห็น แต่ผมไม่เห็นจ่าแต่ผมไม่ เออ
นจ่า อ้าว เอาพี่พี่ ผมถามจริงผมรู้จักกับพี่มาเป็นเวลาประมาณแปดสิบกว่าปีแล้ว เออ
กูอายุสี่สิบห้าเอง ผมแก่กว่าพี่
ผมไปดึงหน้ามาพี่ไม่รู้หรอก โอ้โถผมนี่แต่ผมแข็งแรง เฮ้ยนี่ยังร้อยกว่าแล้วเหรอเนี่ย คนหรือ

อายุยืนขนาดเนี้ยโอ้โห คนที่ไหน

ไม่รู้จริง โอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนออยู่

อ๋อตอนออกที่ลงฮี อ้าวพี่นุ้ยคนที เออ
ที่ไหนอะ อีสานฮี อีสานไม่มี

อนแก่นเฮ้ยผมถามหน่อยเพียงภาษาภาคกลางกับภาษาอีสาน

กัน เอ่ออย่างประตู บ่เหมียน ประตู
ป้าตู่ มันจะต่ำลงป้า
ตู เขียนไม่เหมือนกันนะ คนกลางประตู อ๋อเหรอ

ปั้นภาพ บ้าน ร้าน

ลง อ๋อเหรออย่างเอ่อกาแฟ กาแฟ กาแฟ อ๋อ อะเผื่อไม่พอใจอะไร
กัน โอ้ยบ่แม่นตลกจะมาตี

อย่างภาษาอีสานอย่างเขาเรียกอย่างเดิน เดิน อ๋อก่อนเดินต้องเอาเท้าไป ยาง ยาง
ย่างก่อนเหรอ เอาแล้วมันยังเฮ้ย บ่แม่นแล้ว

ว่าวได้ไหม ไม่อยากว่าวกับ ขาย ตัวอยากพูดกับอ๋อเออ

พูด อ๋อ อยากเดิน วิ่ง เออเขาไม่อยากพูดกับไผ่แขน อ้วน ยาง แลน

ไว แล่นหันหัน
ตั้งคณะแล้วกู อ๋อเดิน

หมื่น หมื่น เออ ลื่น อ๋อลื่นนี่หมื่น ถ้าหงาย

แม่นจังสันบอลเอ้ยลื่นนี่

อ๋ออย่างจิ้งจก จิ้งจกขี้เกียม
อย่างน้ำคำ ขี่สีก

หน้าต่างกระโดดลงน้ำคลำกระจาย อะไรนะอะไรนะ เอาใหม่

กระโดดลงน้ำคลำกระจาย ขี่เกีย

ทีซีกงดง อะไรอะไรผมดง กงดงในกระเด็นกระ

กระจาย เหมือนกัน อ๋อสุดยอด

เรียกอี บ่แมนอีพอเนี่ยมัน

แม่ อีหลา อี น้องสาว เมีย
คนตายจริง

จานโอ้ยเนาะ อย่างเพลงเนี่ยผม

มอง บ้า เบิง เออ

ก็เบิง อ๋อ หมอ อ๋อ
ถึงโป้งถึงโป้งถึงโป้งถึง เธอสาว

จึงได้มอง เจ้า

จึงได้เบิง หาก ป้งถึงป้งถึง

อยู่เลยพี่ เออ สงสาร น่า

ยันหกโมงเย็น โอ้โห

อะไร มืดตึ๊บ โอ้โห

เอ้ย โอ้ยมองก็เห็นเลย

ไม่แรงนะ เออ เออเออ อะไรเข้า

เช้า ต่อเลย แล้วทาง

เลยวะ มันคนละ

ปทุม ย้ายแล้วมั้ง คนใต้

จริงดิกับข้าว ข้าวต้ม

มึงปูให้คนดีๆเล่นมามากแล้วต้องปูให้คนอย่างกูเล่นบ้าง เอา

เฮ้ย โอ้ยอีสานอีสานว่าวไวเลยอีสานว่าวไวว่าวบอล อ้าว เนี่ยตะวันออก เฮ้ย ภาคใต้พูดไวสุด คือพูดไวหมดทุกคน

หนึ่งเลย เฮ้ย เอาเลย บอล

ภาค เหนือ

เจ้า โอ้โห เสร็จเลย

นี่ดูเขาดิ เหนือ คังคก

ฮี พี่ของเขา

ตะวันออก ฮีกัง

จิ้งเหลน เฮ้ย

กินอีกอะ เออ โอ้

ไม่ขาดแตงเม โธ่ เออขาจะเหนียว เหนียว

ของอีจอกอีที่ไหนนี้ ตะวันออก

มึงไม่ไปเที่ยวภาคอื่นบ้างเหรอ

นาคอมมาทีเดียวชนะไปเลยสุดยอด
เฮ้ยแต่เรื่องราวยังไม่หมดแค่นี้
พรุ่งนี้ต้องมาติดตามความสนุกกันต่อ
พร้อมกับโจทย์คำถามของคุณจู่โจม
จะเป็นอะไรห้ามพลาด
แต่ตอนนี้ได้เวลาคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านปูไข่เยิ้มบายมิกซ์
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ข้าวผัดกะเพรากั้นเชียงปูยักษ์
กุ้งแชร์บ๊วยคั่วเกลือ
พี่น้อย พี่ตี เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทงทงเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเองเนี่ย อะ เออ
อยู่ๆมาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างบ้าเปล่า

ก็บังเอิญไปรับผัวเมียไงเป็นยามสองคนเลย
ก็อีเมียดันตาบอดข้างหนึ่งไง

จับยามสามตาจับยามสามตา